ผู้ชายคนนี้มากับพี่ชายครับก็แวะร้านอาหาร
อันนี้เหตุเกิดที่ระยองนะ แวะเข้าร้านอาหารปุ๊บก็จอดมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
แต่เขาเสียบกุญแจคาไว้ด้วย อาจจะมาบ่อยแล้วมั้งก็เลย อืม ค่ะ
คุ้นเคยทำแบบนี้เป็นประจำเข้ามาในร้านซื้ออาหารอะไรก็ยืนคุยกับพี่ต่อ
หันไปอีกทีอ้าวเฮ้ยใครมาคล่อมมอเตอร์ไซค์เขาไม่รู้อะ อ้าว
ดีนะว่าคนนั้นไม่ทันสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไม่อย่างนั้นไปไกลแล้วคุณผู้ชมฮะ

ที่โผล่มาแล้วก็จะมาขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ของเขา
ตอนแรกเนี่ยนี่ไงจังหวะนี้มาแล้ว

ใครเห็นก็นึกว่าเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่มันคล่อม
เอาหมวกกันน็อกใส่ตะก้าหน้าแล้วด้วย

เจ้าของมาถึงก่อนครับแล้วก็ไล่ตะเพิดไปเลยฮะ
มาเผยแพร่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงวันเมื่อวานนี้เอง
ที่ร้านอาหารอีสานริมถนนโขดหินเขาไผ่ครับ

เจ้าของมอเตอร์ไซค์ชื่อคุณกิติศักดิ์อายุยี่สิบเก้าปี

ผมกับพี่ชายนะไปกินข้าวที่ร้านแห่งนี้

จังหวะนั้นผู้ชายคนที่จะมาคร่อมมอเตอร์ไซค์เขา

แต่ว่ารถสตาร์ทไม่ติดครับ
ผมกับพี่ชายก็เลยวิ่งตามไป
แต่คนร้ายไม่ได้วิ่งหนีไปนะคุณผู้ชม

นี่แสดงว่าเตรียมการมาหรือเปล่า

เหมือนว่านั่งรอคนก่อเหตุอยู่ในรถครับ

คุณกิติศักดิ์เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็เลยย้อนกลับมาที่ร้าน

ไปพบว่าตัวคนร้ายเนี่ย

อ้าวมอเตอร์ไซคันนี้มีกุญแจเสียบคาอยู่นี่ ค่ะ

แต่ว่าจอดในจุดที่อับสายตานะ
ที่คนในร้านแล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยมองไม่เห็นครับ
สุดท้ายก็พยายามจะขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ของนายกิติศักดิ

ก็ต่อยรถใช่ไหม ครับแล้วก็พอ

ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง

ตอนก่อเหตุนี่ถือว่าอุกอาจมากนะคุณผู้ชมฮะ

ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.มาบตาพุธครับ

ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเลย
กลัวว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุซ้ำที่อื่นอีกครับ
โอ้โหถ้ากล้ามาขนาดนี้ไปที่ไหนก็คงจะกล้าแล้วล่ะฮะ